ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะคะแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับ
การเกิดขึ้นระหว่างการประชุมงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ของสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติทั้งหลายเนี่ยนะคะ
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีเป็นวัยรุ่นนะ
ผมประบาสภาพเปลือยเปล่าเลย
และมีการโชว์หน้าอกและอวัยวะเพศ

เอาให้ถึงบัตรเลยให้รู้ชื่อกันไปเลยเนี่ยนะคะ
อ้าวสรุปแล้วต่อมานะคะ
คือคลิปนี้หลังจากที่มีการแชร์ออกไปภาพนี้มีการแชร์ออกไป
ได้ข้อมูลซึ่งน่าจะเป็นการชี้แจงจากสสคนนี้นะคะ
เปิดเผยคำชี้แจงของนายรณเทพ
จากจังหวัดชนบุรี โดยสสรณเทพยอมรับว่า
การที่มีการแชร์ภาพแบบนี้ เป็นคนที่อยู่ในภาพจริง
และถามว่าคลิปโป๊มาจากไหนล่ะเขาชี้แจงแบบนี้นะ
โป๊มาจากบุคคลที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนส่งมาให้ทางช่องทางสนทนาในโทรศัพท์มือถือก็คือแชท
นะคะบอกว่าตอนแรกมีคนส่งข้อความมาหาผมมาขอความช่วยเหลือบอกว่ากำลังเดือดร้อน
พูดคุยกันประมาณสี่ห้าข้อความจู่ค่ะคุยกันอยู่น่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กดกดกดคุยกันอยู่ภาพโป๊มันเด้งปุ๊บขึ้นมาเลย อืม
บอกแบบนี้นะมันเด้งปุ๊บขึ้นมาเลยส่วนที่เพ่งเพราะว่าช่วงเวลาที่คนเขาถ่ายไว้
เขาระบุไว้บอกว่าเห็นเพ่งอยู่นานอะทำไมต้องเพ่งบอกว่าเพ่งภาพ
เพราะกำลังดูสภาพแวดล้อมรอบที่คลิปที่ได้มาว่าผู้หญิงในภาพ
ถูกข่มเหงหรือไม่หรือมีแก๊งจับไปบังคับให้ถ่ายคลิป
อยากช่วยเหลือ ก็เลยดูเพ่งไปหน่อย
ใช่อยากช่วยเหลือพอคุยไปคุยมานะคะก็กลับไปที่เรื่องเดิม
พอคุยไปคุยมาคนที่บอกว่าขอความช่วยเหลือมีวัตถุประสงค์อะไร
สรุปสุดท้ายแล้วคนนั้นเนี่ยบอกว่าต้องการขอเงิน
ไลน์มาขอเงินบอกอย่างนี้ก็เลยลบภาพทิ้งทั้งหมดเลย
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเปิด เอาแล้วปกติ keep memo keep memo ในไลน์ ครับ
มันเกิดจากการกดเซฟนะ นั่นน่ะสิฮะ ในสภาด้วยนะครับ